นี่จะเป็นอีกหนึ่งสาวที่ติดปีกบิน

บอกว่าโบยบินออกจากต้นสังกัดเดิมแล้วล่ะค่ะ

ความสามารถของเธอคนนี้การันตีอยู่แล้ว
กับชื่อจักรจันทร์อยู่ในวงการมานานกว่าแปดปี

ล่าสุดต้นสังกัดเดิมก็ได้ทำจดหมายชี้แจงมา
ว่าสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
ขอแจ้งให้ทราบว่าคุณอคัมซิริสุวรรณสุข
มีความประสงค์จะเป็นนักแสดงอิสระ

เพื่อให้การดำเนินธุรกิจของจักรจันทร์

ให้สัญญาการแสดงระหว่างสถานีกับคุณจักรจันทร์นี้นะคะ

จักรจันทร์ที่ได้ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทตลอด
ระยะเวลาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการประกอบธุรกิจใหม่ด้วย

ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงอะไรยังไงนะครับ
เพราะว่าตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่สาวจักรจันท
กำลังเดินทางแล้วก็ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะอยู่ช่องไหนแหละจักรจันทร์โอ้โหฝีมือการแสดงดีนะคะ
แล้วก็จบกันด้วยดีกับต้นสังกัดเดิมแบบนี้ด้วย
หลายคนก็คงให้ความรักแล้วก็เทใจให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ